เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเขาประกาศว่าคืนนี้ปักหลักค้างคืน ค่ะ

ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือที่บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม
มีการตั้งโต๊ะเพื่อรวบรวมรายชื่อของประชาชนในในการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะ
เกินห้าหมื่นรายชื่อไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเขาต้องการให้มากที่สุดนะครับ

ติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงครับ
คุณผู้ชมครับเช่นเคยครับจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้
ยังคงเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
ซึ่งกิจกรรมณตรงนี้เนี่ยยังคงมีกิจกรรมอยู่อย่างต่อเนื่อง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

มีหนังสือบทกวีของนายอานนท์นำพา
ซึ่งรายได้นั้นบอกว่ามอบให้กับแนวร่วมธรรมศาสต

นี่น้องนี่น้องคนที่มาซื้อเหมือนกันนะครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ

เพื่อให้กำลังใจนักโทษการเมืองที่อยู่ภายในเรือนจำ
เดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยกับคนที่มาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า
ภายหลังจากที่เขียนโปสตการ์ดเสร็จแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
จะนำโปสตการ์ดตัวนี้ไปที่ไหนครับ
อันนี้ทางกิจทางกิจกรรมของเราจะส่งไปให้อ่า

ก็จะมีทั้งผู้ที่ยังสู้คดีอยู่แล้วก็ผู้ที่อยู่ในเรือนจำ
แล้วก็ อดีตนักโทษการเมืองที่พ้นโทษเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาก่อนไหมฮะ

แต่ว่าเราจะทำในออนไลน์แล้วก็ให้ คนข้างนอกส่งมา
ทางตู้ปนของกลุ่มเรา
วันนี้มีคนมาเขียนกับที่เราเนี่ยเยอะไหมครับพี่
น่าจะเกือบประมาณสามร้อยคนแล้วค่ะ

คือเราตั้งเป้าไหมว่าวันนี้แหละเราอยากจะได้กี่คน

ไม่ได้ตั้งเป้าเลยค่ะจริงไม่ไม่คิดว่าจะมีคนมาร่วมเขียนเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นกิจกรรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย

แล้วค่าใช้จ่ายในการส่งโปสการ์ดไปที่เรือนจำเราก็เป็นคนออก อ่า
ใช่ค่ะคือเพื่อนในเครือข่ายก็จะรวบรวมเงินกันแล้วก็ส่ง
เพราะว่าค่าส่งปรายศนีย์สมัยนี้มันไม่ได้แพงมากเท่าไหร่
พรุ่งนี้ยังจะมีมาตั้งเต็นต์อีกไหมฮะ

และอีกหนึ่งกิจกรรมที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของผมในขณะนี้
นอกเหนือจากกิจกรรมล่ารายชื่อแล้วคุณผู้ชมครับ
ยังมีเต็นท์ของเวทีปลาใสที่เชิญชวนคนมาร่วมกิจกรรม
ในการลงชื่อในการแก้ไขร่างรัฐมนุนครับคุณผู้ชมครับ

ตัวเลขในการลงชื่อในวันนี้เนี่ย
ยอดณขณะนี้เนี่ย เก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน
ก่อนหน้านี้ผมพูดคุยกับแกนนำไปแล้วครับ
แก่นำบอกว่าตอนแรกเนี่ยตั้งเป้าถึงห้าหมื่นคน

ซึ่งอาจจะถึงหนึ่งแสนคนหรือเลยแสนคนไปในวันพรุ่งนี้
ณวันพรุ่งนี้ก็ยังจะมีการกีจัดกิจกรรม

ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้น
บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม

รายงานสดจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ

เป็นจุดหนึ่งที่อยู่โดยรอบพื้นที่การชุมนุม